คือเวียเนี่ยก็โพสต์อินสตาแกรมอวดของแทนใจของเบลล่ารานีเนี่ย
ทำไมล่ะ เขาแบบเหมือนมีการให้ของขวัญกันสองคน
นี่เขายังไม่ยอมแบบว่ายอมรับเป็นแฟนกันสักทีนึง
คือสถานะก็น่าจะเริ่ม พี่ฮะพี่ปิดพี่ปิดโทรศัพท์ก่อนได้ไหมฮะ
นี่นะพวกแกนี่นะมันช่างแบบว่าแบบเสียมทุกเรื่อง สั่นคือ

ไม่รับ มีมารยาท
อุ๊ยทำไมสองคนเราสองคนไม่มีมารยาทเหรอ

กักปากแข็งไม่ยอมรับกันสักทีนึงว่าเป็นแฟนกัน

ด้วยการขับรถไปเซอร์ไพรส์ระหว่างที่เบลล่าอยู่กับแก๊งเพื่อน

หนุ่มเวียก็หอบดอกไม้ไปร่วมแสดงความยินดีปิดท้าย
ด้วยการโพสต์รูปสาวเบลล่าในอินสตาแกรม
พร้อมกับอวยพรวันเกิดอีกด้วยนะครับ
ล่าสุดโพสต์รูปของที่เบลล่าให้
แคปชั่นโดนใจว่าขอบคุณนะจะเก็บไว้อย่างดี

เขาให้อะไรกันเหรอแองจี้พวงกุญแจเหรอ?
เป็นฮูออฟมาจากญี่ปุ่น
เครื่องรางแบบญี่ปุ่น จากไอ้วัดอะไรนะที่คุณนายม้าไปโพสต์

ฉันถูกลอตเตอรี่ที่ญี่ปุ่นนะ ว้ายเธอถูกเท่าไหร่อะ
ตั้งสามร้อยเยนแน่สองใบ โอเค